ดูเรื่องที่ไม่ค่อยสู้ดีเป็นข่าวไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาอีกแล้วนะคะ
ไม่ใช่คดีเงินทอนวัดแต่เป็นคดีที่
มีแม่ชีคนหนึ่งค่ะไปร้องสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
บอกว่าไปตรวจสอบหน่อยซิว่าเจ้าอาวาสวัด
ที่จังหวัดจันทบุรีอันนี้ตำแหน่งปัจจุบัน
คือมีลักษณะพฤติกรรมชู้สาวแบบนี้มาตั้งแต่ปีสี่เจ็ด
ก็เลยร้องนะคะไปร้องที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็เลยภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นไม่ได้ไปคนเดียว
ไปพร้อมทนายความค่ะนายประเมฆเนติธรรมรักษ
ประธานชมรมเนติธรรมรักษ์พร้อมด้วยแม่ชีรายหนึ่ง
ก็เดินทางไปยื่นเอกสารที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ไปกันที่จังหวัดนครปฐมนะคะแม่ชีรายนี้เนี่ยบอกว่า
ตนเองเดินทางมาร้องเรียนในวันนี้ก็เพื่ออยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
รับรู้พฤติกรรมของพระบางรูปคือตอนนั้นเนี่ยยังเป็นพระรูปวัด
ตอนที่ไปก่อเหตุคือลวนลามแล้วพยายามที่จะขอหลับนอนกับแม่ชีรูปนี้
ซึ่งมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมโดยพระรูปที่ตนกล่าวถึง
แล้วก็มาร้องเรียนในปัจจุบันเนี่ยนะคะปัจจุบันพระรูปนี้เป็นเจ้าอาวาสวัดดังแห่งหนึ่ง
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บอกแบบนี้ค่ะว่าสักประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงปี สองพัน
ชีไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ไปจำวัดที่วัดแห่งหนึ่ง
เขตคลองสามวากรุงเทพโดยมีพระรูปนี้แหละค่ะ
จำวัดที่วัดแห่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันและวันเกิดเหตุพระรูปนี้
ก็บุกเข้ามาในห้องของตัวเองและบังคับนะคะ
บังคับให้ร่วมหลับนอนด้วยช่วงแรกค่ะคุณผู้ชม
แม่ชีรูปดังกล่าวก็ปฏิเสธ แต่ตอนหลังก็ต้องสมยอม
และได้มีการคบหากันในขณะที่ครองสมณเพศ
จนประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สุดท้ายทั้งพระและชีก็แยกทางกันไป
เนื่องจากว่าพระรูปนั้นนั้นย้ายไปอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง

ขณะที่เรื่องของความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับพระบางรูป
กับพระรูปดังกล่าวซึ่งปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาส
วัดดังในจังหวัดจันทบุรีนั้นตอนนี้
แต่ยืนยันว่าถึงแม้ว่าจะไม่เปิดเผยรายละเอียดกับสื่อมวลชนตอนนี้เนี่ย
แต่ตัวเองก็มีทั้งพยานมีทั้งหลักฐาน
คือมีคนรู้เห็นล่ะคือมีพยานบุคคลแล้วก็มีพยานวัตถุ
พร้อมที่จะให้การแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยว่าพยานบุคคลนั้นเป็นใคร
เนื่องจากว่าเกรงว่าพยานอาจจะไม่ปลอดภัยได้
เอาล่ะฟังเสียงแม่ชีคนที่มาร้องเรียนกันหน่อยค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับท่านท่านที่ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดเขาสุกิมเนี่ย
มีการดำเนินการมาก่อนหน้าล่วงหน้าดิฉันน่ะ
ดำเนินการมาก่อนหน้าล่วงหน้าที่ไม่คิดว่าเขาจะมาเป็นเจ้าวาดด้วย
และไม่คิดว่าเขาจะมากล้ารับตำแหน่งเจ้าอาวาสด้วยค่ะ
เพราะว่าเขามีเบื้องหลังเบื้องลึกที่ไม่ดี

แต่ในเมื่อเขากล้ารับเราก็กล้าชนเหมือนกัน

เรื่องที่แม่ชีออกมาบอกว่า

เดี๋ยวมีมีเรามีพยานนะคะ

แต่เราขอปิดพยานไว้ก่อน
เพื่อความปลอดภัยของเขาและที่ทำงานนะฮะ
คือวันนี้ก็ไปที่สำนักพุทธไปร้องเรียน
ก็มีนายปรเมฆประธานชมรมเนติธรรมรักษ์

แล้วก็แม่ชีรูปนี้ไปยื่นเอกสารหลักฐานเอาผิดกับพระอธิการทองภูลณทยาลุโก
เป็นเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม
กรณีที่พระอธิการทองภูได้มีการนำมวลชน
ปิดล้อมขับไล่แม่ชีออกจากกุฏิ
แล้วก็เห็นบอกว่ามีการถูกทำร้ายร่างกายด้วย
พระรูปนี้แหละค่ะที่แม่ชีมาร้อง
บอกว่าไป พยายามที่จะชวนเธอหลับนอน
ในช่วงปีสี่สี่ถึงปีสี่แปดที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ

มาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรี
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วัดแห่งนี้
มีหนังสือแล้วก็มีคำสั่งไม่ให้แม่ชี มาที่วัดดังกล่าวอีก
ห้ามให้แม่ชีเข้าวัดคือไม่ให้มาพักเลยค่ะ
ซึ่งแม่ชีมองว่าตนไปทำผิดอะไร
และตัวเองก็เป็นสิทธิ์ที่ปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้มานานหลายสิบปี
เพราะฉะนั้นแม่ชีมองว่าคำสั่งดังกล่าวไม่เป็นธรรมกับตนเอง

จึงเป็นสาเหตุที่ต้องมายื่นหนังสือในวันนี้ค่ะ
ด้านนายสิบบวรแก้วงามผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเทรสมาคม
ซึ่งเป็นตัวแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็จะรับเรื่องไปดำเนินการตามขั้นตอนทางราชการ
กรณีที่แม่ชีมาร้องเรียน
คือร้องเรียนเกี่ยวกับพระอธิการทองภูลนัทยาลุโว
เป็นเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมเรื่องเกิดตั้งแต่สมัยปี สองพันห้า
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปดูนะคะว่า
แต่ละส่วนแต่ละเรื่องนั้นเป็นอำนาจของใครบ้าง
แล้วจะกระจายงานให้แต่ละส่วนรับผิดชอบ
แต่เรื่องไหนที่เป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักพุทธหรือว่าพศ
เดี๋ยวอันนี้ผู้อำนวยการบอกว่าเดี๋ยวจะรีบดำเนินการให้
ส่วนอันไหนที่นอกเหนือจากอำนาจก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อที่จะให้มารับเรื่องต่อไปเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นค่ะพันธุ์ตำรวจโทพงพรพงพรพรอมพรามเสน่ห์
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะ
ก็มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กลุ่มคุ้มครองสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
รับเรื่องดังกล่าวและบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามขั้นตอนด้วย